คุณผู้ชมด้านหลังเนี่ยไม่รู้ว่าเด็กเขาเล่นกันยังไงนะ
กลายเป็นว่า คือจะจุดไฟเผาขยะ แล้วเอาแอลกอฮอล์ราดไปด้วยอะ อืม
น้องกาฟิลวัยสิบสองยืนทิ้งช่องอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วมันก็พลึบ ดูสภาพน้อง
อ้าปากแบบนี้คุณแม่บอกตอนไปถึงนะเห็นภาพลูกอ้าปากตาเหลือก
แล้วแบบพูดแต่ว่าไฟไหม้ไฟไหม้เหมือนกับเด็กยังขวัญภาวะค่ะ
คือเป็นการช็อกสุดขีดครับ ช็อกสุดชีวิตนะฮะ
แล้วนี่สภาพน้องคือแบบพันทั้งตัวเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะที่ไฟมันเบิร์นมันไหม้ที่ตัวเนี่ยค่ะ โอ้โฮ
แล้วน้องอายุสิบสองปีอยู่ที่โรงพยาบาลที่จังหวัดฉะเชิงเซา
คุณแม่กริตยาคุณแม่ของน้องนะเล่าให้ฟังว่า
ประมาณ ยี่สิบหก มิถุนาที่ผ่านมา สี่โมงเย็นนะคะ

แล้วก็จะกลับบ้านสามทุ่มเอ๊ะสามทุ่มแล้ว
ทำไมถึงเวลากาฟิลไม่กลับบ้านสักที
ทุ่มแม่โทรไปหา
แม่โทรไปหาคนรับสายอะ
คือแม่ของเพื่อนนะคะเป็นคุณครูด้วยนะแม่เพื่อน
บอกว่าน้องกาฟิลอยู่ที่โรงพยาบาล
บอกอ้าวแม่น้องกาฟิลก็งงเกิดอะไรขึ้นน่ะกาฟิลเป็นอะไร

แม่ตกใจมากแม่น้องกาฟิลตามไปที่โรงพยาบาล
แล้วพอเห็นสภาพลูกอย่างที่น้ำแข็งเล่าเมื่อกี้ค่ะแม่ใจสลายเลยอะ
แปลว่าลูกต้องช็อกมากนี่สภาพอย่างนี้น้องยังอ้าปากค้างอยู่อะค่ะ
แล้ว แม่ก็รู้ว่าลูกไปเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนสามคนจะจุดไฟเผาขยะ
แต่ทีนี้ตัวน้องกาฟิลเองไปยืนทิ้งช่องอยู่อยู่ไม่ไกลจากกองขยะหรอก
พอเพื่อนจุดไฟปั๊บเนี่ยเพื่อนเอาแกลลอนแอลกอฮอล์สาดใส่ไฟ
แล้วไฟมันพลึบมันพลึบแบบตามแอลกอฮอล์มา
คุณผู้ชมนี้เราทำเป็นแบบกราฟิกจำลองให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ
ทีนี้เพื่อนเหวี่ยงแกลลอนใส่น้องกาฟิลเพราะว่าตอนนั้นแอลกอฮอล์แบบไฟมันลุกกับแอลกอฮอล์อยู่แล้วใช่ไหม
แล้วพอเหวี่ยงใส่น้องกาฟิลเนี่ยกลายเป็นว่าโอ้น้องกาฟิลก็โดนไฟมาเลยค่ะ
ไหม้มาเลยน้องกาฟิลวิ่งไปหาน้ำดับเอาดับไม่ได้ทำยังไงถอดเสื้อผ้าออก
แล้วแม่บอกว่าสภาพร่างกายสภาพจิตใจของลูกเนี่ยเอาจริงนะ
ลูกยังเบลอยังคุยกับแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
แล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกจะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
เดี๋ยวต้องประเมินกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ที่แรกแม่ก็คิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุแหละเด็กเล่นกัน
เคยนัดแม่ของเพื่อนที่บอกว่าเป็นคุณครูมาไกล่เกลี่ย

ปล่อยให้แม่รอที่โรงพักตั้งแต่ห้าโมงถึงสองทุ่มไม่มา
อ้าว แม่ขอค่าเดินทางนะ
ต้องเดินทางไปดูแลลูกชาย

ได้ไหมได้มาสองพันแล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย

ก็ยังเหมือนกับว่าไปที่โรงพยาบาล

ว่าถ่ายคลิปข่มขู่น้องกาฟิล

หนูเข้าใจว่าเด็กเล่นกัน
ตอนแรกความเข้าใจของหนูคือเด็กเล่นกันหนูเข้าใจ
แต่หนูถามลูกหนูว่าลูกหนูได้จุดไฟไหม

ครูช่วยรับผิดชอบกับหนูได้ไหม
พ่อหนูต้องหยุดงานมีค่าใช้จ่าย
หนูต้องใช้จ่ายในครอบครัวแต่ครูไม่มี

คุณกันจอมพลังก็นั่งอยู่ข้างนะ
แล้วเรื่องนี้แม่ก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ฟังทางฝั่งคุณแม่แล้วเนี่ยไปฟังฝั่ง
เมื่อกี้ที่คุณแม่พูดคำว่าอะไรนะไปเล่นกับลูกครู
ไปฟังฝั่งคุณครูที่เป็นแม่ของเด็กที่เล่นด้วยกันกับน้องกาฟิลนะคะ
คือนางสาวนันนพัฒน์บอกว่าวันนั้นน่ะ
ตัวเธอกลับมาถึงบ้านตอนสี่ทุ่มแล้ว
ลูกชายกับเพื่อนบอกว่า
แม่แม่พากาฟิลไปโรงพยาบาลหน่อยกาฟิลโดนไฟไหม้
ตอนนั้นนะคะตัวของคุณแม่เพื่อนเองเนี่ยนะ
ก็เอาบัวหิมะน่ะมาทาให้น้องก่อน
จะได้ลดเรื่องความร้อนใช่ไหมแล้วก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาล

ตอนที่นักข่าวถามคุณแม่ของเพื่อนก็ร้องไห้ค่ะ
จังหวะนั้นเขาก็ไม่ได้เห็นว่าฟิลเดินมา

แล้วไฟมันก็เลยแวบเข้าแอลกอฮอลแล้วมันก็พุ่ง

ฟิลก็จะถามว่าครูใกล้ถึงยัง

ตอนนั้นเด็กบอกว่ามีอาการปวดแสบปวดร้อนยังไงไหมครับ

อย่างเงี้ยแล้วครัวเอาผ้าให้เขาห่มไป
พอฟิลอดทนนะอะไรอย่างเงี้ย นั้นก็คือ

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะตัวที่เธอเรียกแทนตัวว่าครูใช่ไหม
บอกว่าวันต่อมาครูก็ไปสอนหนังสือ
ตอนเย็นก็ต้องไปที่ตลาด

ได้มีการติดต่อแม่ของฝั่งกาฟิลแล้วนะโทรไปหาแล้ว
แต่ก็ไม่มีคนรับสายเอาไลน์ไปแล้วก็ไม่ตอบ
นี่เอาไลน์มายืนยันค่ะว่า
พยายามติดต่อจริงแต่ข้อความเนี่ย
เนี่ยพิมพ์ส่งไปฝั่งเดียวแต่อีกฝ่ายไม่อ่านเลยนะ

คุณครูก็ยืนยันว่าไม่ได้ปัดความรับผิดชอบ

แต่แม่ของกาฟิลบอกว่าจะแจ้งความในข้อหาพยายามฆ่า
ก็เลยตอบไปว่าเดี๋ยวจะแจ้งความกลับเหมือนกัน

คุณครูฝั่งแม่น้องกาฟิลเขาเรียกเงินเยียวยามา

แม่บอกว่าที่เสนอมาคิดว่าจ่ายไม่ไหวหรอก

ตัวคุณครูเองไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น
แล้วเรื่องที่บอกว่าไปโรงพักไปร้องแต่ห้าโมงถึงสองทุ่ม

เพราะว่าตัวคุณครูเองไปที่โรงพยาบาล

แต่แม่น้องกาฟิลไปรออยู่ที่โรงพักก็เลยไม่เจอกัน

ส่วนทางด้านตำรวจนี่ผู้กำกับสพแปลงยาวนะครับ
รับลงบันทึกประจำวันแล้วก็ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ขณะนี้เหลือเพียงการสอบประคำเด็กผู้ก่อเหตุและเด็กที่ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งจะต้องมีสหวิชาชีพด้วยครับ
ซึ่งจะต้องมีสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วย
หากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับ

ร่วมกันเกี่ยวกับการจ่ายเงินค่าสินใหม่ทดแทนและค่ารักษาพยาบาล
ตำรวจก็ยินดีที่จะเป็นคนกลางให้ครับ
แต่แบบนี้นะเรื่อง เด็กนะบางทีเขา เล่นกัน อืม ใช่
แล้วเรื่องแอลกอฮอล์กับไฟมันเป็นของที่อยู่ใกล้กันไม่ได้เลยจริงอะ มันต้อง
มันต้องเตือนกันเลยแหละเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยใครก็พกแอลกอฮอล์เพราะ
พ่อแม่ก็บอกเออล้างมือนะลูกใช้แอลกอฮอล์นะ
นี่ครับต้องสอนเด็กด้วยนะครับว่ามันติดไฟแล้วอันตรายอย่าเอาไปเล่นนะฮะ